ไปกันที่ร้อยเอ็ดนะครับคุณครูหนุ่มคนนี้เนี่ยขับรถเข้ามาทำธุระในเมือง
แล้วก็มีคนเอ้ย แล้วก็มีมันติดรถมาด้วย อ่านะฮะต้องให้กู้ภัยนะครับ มัน
มาช่วยครับแต่ที่สำคัญคือ นอกจากกู้ภัยมาช่วยแล้ว
ป้ายทะเบียนเนี่ยสำคัญมากครับ เจ้าหน้าที่ป้องกันเจ้าหน้าที่ป้องกันเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนะครับ
ต้องระดมกำลังกันมาช่วยหาผู้โดยสารพิเศษที่ไม่รู้ขอติดรถมาด้วยหรือมันติดรถมาเอง
ยาลิสสีขาวคันนี้นะครับนายปฐมวีอ่ำศรีอายุสามสิบสองปี
เป็นครูโรงเรียนแห่งหนึ่งที่ขับเข้ามาที่ลานจอดรถ
หลังสำนักงานสากรออมทรัพย์ครูจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
นี่หากันใหญ่เลยก้มเงยหากันใหญ่เลยหากันอยู่เป็นชั่วโมงครับ
ถึงเจอตัวผู้โดยสารพิเศษเนี่ยตัวนี้แหละครับนะฮะ

เป็นงูเห่าครับคุณผู้ชมฮะ

ท่ามกลางการลุ้นของเจ้าของรถนะครับ
คุณครูปฐมวีเนี่ยเล่าแบบนี้บอกว่าขับรถนะ

แต่คนแถวนั้นบอกครูครู

แล้วมันกำลังจะเลื้อยไปบนป้ายทะเบียน
ดูเหมือนจะเป็นงูเห่าซะด้วยนะครับ
ครูรีบลงรถเลยคราวนี้โทรขอความช่วยเหลือครับ
งานนี้นะครับมีคนนำทะเบียนรถ
กไก่ททหารห้าสี่เจ็ดแปดร้อยเอ็ดนี่แหละฮะ